ผู้ชมคะเมื่อวานนี้ค่ะ เกิดเหตุการณ์ระทึก อา
เป็นผัวคลั่งตามนี้ผัวคลั่งยิงเมีย
แล้วมันมีภาพจากกล้องที่อยู่ในบริเวณหมู่บ้านของบ้านหลังหนึ่ง
จับนาทีตอนฝ่ายเมียวิ่งออกมาแต่เธอโดนยิงแล้วนะ
ได้ยินเสียงร้องช่วยด้วยช่วยด้วย ใช่คุณ
ภาพน่ากลัวมากชาวบ้านแตกตื่นตกใจไม่มีใครกล้าออกมาเพราะกลัวไง
เหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดแล้วนะคุณ อา การคลั่งแบบนี้ ใช่
แล้วฝ่ายผัวยิงเมียเสร็จขังตัวเองในบ้านไม่ออกมา
แล้วยิงตัวเองอยู่ในบ้านด้วยนะคะไปดูนาทีระทึกกันหน่อยค่ะ
โอ้โหเนี่ย จังหวะนี้แหละ ฮะ เห็นไหม ฮะวิ่งหนีไปฮะ เนี่ยคุณดู อุ้ ย
วิ่งมาแล้วนี่นี่เจ็บอยู่นะคะนี่คือเธอโดนยิงแล้วนะ
แต่พยายามวิ่งหนีเอาตัวรอดแล้วตะโกนขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วยช่วยด้วยเธอวิ่งไปแบบนี้อยู่ในหมู่บ้าน
จริงคุณผู้ชมเธอวิ่งอยู่หลายซอยในหมู่บ้านด้วย
ไม่มีใครกล้าออกมานะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน
แห่งหนึ่งที่ตะมนต์อุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ผู้บาดเจ็บที่วิ่งร้องขอความช่วยเหลือคือนางสาวพิสมัย
สิมอรุณค่ะหรือคุณไหมอายุสามสิบเอ็ดปี เธอวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ ครับ
จากชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นเพราะเธอถูกสามียิงค่ะ
สามีคือในเหน่งนะคะหรือนายกฤษดาค่ะอายุสามสิบห้าปี
เอาจริงพอยิงเมียเมียวิ่งออกมาจากบ้านใช่ไหม
เขาวิ่งตามเมียนะคุณ เขาวิ่งออกมาแล้วสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่า ครับ
เหมือนกับว่าวิ่งหนีตามไม่ทันเมียคือจะตามเมียให้ทัน
แต่เมียวิ่งหนีไปจนเจอชาวบ้านมาช่วยสุดท้ายเขาวิ่งกลับไปที่บ้าน
แล้วขังตัวเองอยู่ในบ้านค่ะ ตัวผู้บาดเจ็บก็มาล้มตรงเนี้ยนะฮะ
ใช่คุณเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เกือบเย็นแล้วแหละสักบ่ายสามโมงครึ่ง
แต่เป็นความระทึกจริงเพราะเจ้าหน้าที่ต้องทำการปิดล้อมพื้นที่ทั้งหมดนะคะ
นางสาวไหมเนี่ยถึงเธอจะเอาตัวรอดมาได้แต่ปรากฏว่าเธอถูกยิงหลายจุดเลย
ราวนมขวาหนึ่งนัดหน้าท้องขวาหนึ่งนัดแล้วก็ขาขวาอีกหนึ่งนัดค่ะ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลส่วนในเหน่งนั้นกลับไปที่บ้าน
แต่ยังได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอยู่ในบ้านอีกสามนัด
ชาวบ้านตกใจมากสุดท้ายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ก็มาค่ะแล้วก็สั่งปิดกั้นพื้นที่แจ้งเจ้าที่ตำรวจให้เข้ามาระงับเหตุ
ตำรวจมาถึงพยายามเกลี้ยกล่อมแต่นายหนิงไม่ยอมออกมา
เลยต้องมีการตรึงกำลังปิดล้อมบ้านของในเหน่งและปิดล้อมพื้นที่ตรงบริเวณหมู่บ้าน
พยายามใช้ทรโขงเกลี้ยกล่อมให้ในเหน่งออกมามอบตัว
แต่ไม่เป็นผลนะคะคุณ เลยเรียกน้องสาวของในเหน่งให้มาทำการช่วยเจรจา

ษดา กฤษดา อันนี้เจ้าที่ตำรวจนะ เรามาคุยกับเราที่มาคุยกับเราถ้าได้ยินเสียงพี่เนี่ย ส่งสัญญาณหน่อยได้ไหม กฤษดา บอกมันสาม มันอยู่ในบ้านครับยังยังไม่เห็น สวัสดีครับ กฤษดา
โอ้โหคือตำรวจใช้เวลาในการเจรจาอยู่นานนะครับ
ตำรวจบอกว่าต้องใช้ยุทธวิธีเจรจาเพราะว่าผู้ก่อเหตุมีอาวุธปืน
แล้วก็ปิดไฟปิดบ้านเงียบกริบเลยคุณ
คุณ น้องสาวเนี่ยโทรโข่งในการเกลี้ยกล่อม
พี่สาวโทรศัพท์มาในการที่จะพูดคุยกับน้องชาย

เจรจายังไงก็ไม่เป็นผลไม่ยอมออกมามอบตัวนะคะ

คุณผู้ชมและปฏิบัติภารกิจนี้ก็ยากเพราะว่าฝนตกอีก
ห้าชั่วโมงอะค่ะ โอ้โหแล้วสุดท้าย
จนกระทั่งเวลาสองทุ่มสิบนาทีค่ะ
ในเน่งเปิดประตูออกมาชูมือขึ้นเหนือหัว

ทั้งตำรวจเองและน้องสาวก็เลยเข้าไปคุยกับเหน่งในบ้าน
แล้วเห็นว่าเอ้าเน่งบาดเจ็บ
ตอนที่เราบอกว่าเราได้ยินเสียงปืนจำได้ไหม

เพราะจริงคือมันมีเสียงปืนอีกสามนัด

และเน่งถูกยิงเข้าที่ขาของตัวเอง
แต่เขาบอกตำรวจว่าปืนลั่น
ลั่นใส่ขานะคุณนะตำรวจต้องรีบนำตัวเขาเนี่ย
ไปโรงพยาบาลแล้วถึงจะค่อยสอบปากคำกันต่อนะครับ
สุดท้ายอย่างที่บอกไปห้าชั่วโมงระทึกนะ
คุณเหตุการณ์นี้นะคะหลายคนก็กลัวนะ
เดี๋ยวมันจะซ้ำรอยกับเหตุการณ์อื่นที่มีคนคลั่งนั่นเอง
ค่ะทีนี้ช่วงเช้าวันนี้ที่ผ่านมา

เพราะว่าไอ้เน่งเนี่ยถูกคุมตัวที่สพออุทัยญาติเอง
ก็เข้าไปเยี่ยมค่ะก็มีการเอาข้าวปลาอาหารไปให้นะคะ

แล้วก็ยังเจ็บบริเวณบาดแผลที่ถูกยิงนั่นแหละค่ะ
ทางด้านของภูมิกับสพออุทัยท่านบอกแบบนี้
ตัวในเหน่งยอมมอบตัวแหละแล้วก็มีอาวุธปืนขนาดจุดสามแปด
หลังจากเขายิงเมียตัวเองก็ใช้อาวุธปืน
สรุปเขาเอาปืนยิงที่ต้นขาซ้ายของตัวเอง

เครียดบอกว่าเขาไปยิงเมียเนี่ยบาดเจ็บ
แล้วก็เลยกะจริงจะยิงตัวตายนะคะ
ถ้าเกิดว่าเมียตัวเองเสียชีวิต

บอกว่าผู้ก่อเหตุอันนี้ภูมิกับบอกนะ
ผู้ก่อเหตุในเหน่งเนี่ยเอาเงินเจ็ดแสนบาท
มีปัญหากับเมียตัวเองจนบานปลายทะเลาะกัน
แล้วเมียเนี่ยขอแยกทางเกิดความเครียด
แล้วทีนี้ก็เลยคอยขับรถมาดูเมียอยู่ที่บ้านบ่อย
หวาดระแวงกลัวเมียจะนอกใจค่ะ

อันนี้ภูมิกับบอกนะว่าตัวเขาเนี่ยในเหน่งงัดบ้านเมียเข้าไป
แต่กลายเป็นคุยกันไม่รู้เรื่องคุณก็เลยเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น
ตำรวจก็นำตัวในเหน่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอุทัยค่ะ
แล้วก็เอาตัวกลับมาคุมตัวที่โรงพักต่อ
ก็พบว่าเน่งมีอาการเครียดทั้งคืน

ส่วนตัวคนเจ็บภรรยาตอนนี้ก็ปลอดภัย
แต่ว่ายังอยู่ในความดูแลของแพทย์นะคะ
สองเดือน เมื่อวานมาเกิดเหตุก็คือกลับมาลองในระหว่างนั้นเขาก็ยิงปืนนะครับทราบว่ายิงไปสามนัดก็คือ
นัดหนึ่งเข้าที่ต้นขาครับเป็นเป็นทะลุออกไปนะครับ ก็สอบถามเขาบอกว่าปืนลั่น นะครับ ก็แผลไม่ฉกรรจ์สามารถ
ก็คือเขาเลิกกับภรรยาไปสองเดือน

แล้วก่อนหน้านั้นเขาพยายามกลับมาง้อภรรยา

ง้อไม่สำเร็จน่าจะมีการขู่ทำร้ายร่างกายกัน
ทีนี้ภรรยาก็ขึ้นโรงพักเหมือนกัน

แต่สุดท้ายกลับไปง้ออีกครั้ง
แล้วก็ใช้ปืนกัดจะยิงภรรยา

เมียบาดเจ็บจนได้ก็ยิงจริงด้วยนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาเรื่องของการพยายามฆ่าแล้วก็
เรื่องอาวุธปืนไปด้วยล่ะค่ะ